มาดูเรื่องนี้หน่อยเคยได้ยินคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหม
คราวนี้ลูกค้าผู้หญิงเธอบอกว่าเธอคือพระเจ้าค่ะ
ขอพิซซ่าฟรีไม่ให้เหรอถ้าไม่ให้ตกนรกอเวจีป.
อยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิดนิรันดร์ค่ะ

มาสิครับคุกเข่าแล้วกราบค่ะ

คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ ไม่

ไม่ได้เลยคะ ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ

หนูสงสารพวกหนูนะคะ พยายามเขานะคะไม่ได้ครับ

แสนล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเป
พี่ยังไม่จ่ายเงินให้ผมผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเว
๔แสนล้านพบ๔แสนล้านชาติในอเวจีปล่อยเป็ดอยู่นี้ค่ะ
แสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะมาสิครับคุกเข่าแล้วกราบ
น้ำแข็งมองหน้าพี่แล้วส่งบทมาไอ้พูดประโยคเมื่อกี้

อ่ามองมองกล้องอย่ามองพี่มองกล้อง
พูดกับผู้ชมเลย อ่า เออ
อีกทีดิ คุกเข่าแล้วกราบ

แสนล้านพบเก้าแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ค่ะ

เป๊ะมากครับคุณผู้ชมฮะ อะคืนคืน
คือจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไปนั่งดูแล้วคืออยากรู้ไง

แต่ว่าเมื่อกี้ที่ทำเนี่ยดูอาจจะอินเนอร์

จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
รายเดอร์เขาเอาพิซซ่ามาส่งผู้หญิงคนนี้

มูลค่าของที่สั่งไปเนี่ยนะคือมันประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทค่ะ
แล้วตอนที่เอาไปส่งให้ที่คอนโดแถวสุขุมวิท
เจ็ดสิบเจ็ด ลูกค้าไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วขอไปกินฟรี

คืออยากกินคุณก็ต้องจ่ายตังค์มาสิซื้อพิซซ่าเจ็ดร้อยหกสิบอะ
ไม่งั้นขอพิซซ่าคืนได้ไหม
ทีนี้เรื่องนี้เราก็เลยไปถามรายเดอร์

กันค่ะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานห้าโมงเย็นค่ะ
พอได้ออเดอร์มานะไปส่งที่คอนโด
ลูกค้าขอแบบเก็บตังค์ปลายทางไง
ก็เลยต้องเอาของให้เหมือนกับยื่นหมูยื่นแมวถูกป่

แต่ปรากฏว่าพอโทรคอนเฟิร์ม
ทวนรายชื่ออาหารอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอาไปส่งตอนแรกกำลังจะเอาไปส่งลูกค้ามีเหวี่ยงใส่นะ
แล้วบอกว่ามาช้ากว่าห้านาทีขอให้แบบขอให้เรือหายขอให้ชิปไปเลยค่ะ

แล้วหลังจากนั้นวางสายไปรายเดอร์บอกเฮ้ยแปลกแล้วอะ
ทีนี้แจ้งต้นสังกัดไว้ก่อนรายเดอร์ก็รอบครอบนะ
พอมาถึงที่คอนโดค่ะออกมามีการออกมารับของ
แล้วก็กลายมาเป็นคลิปแบบนี้แหละคุณผู้ชม
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วลูกค้าสาวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้นะ
พอชะโงกหน้าไปดูเห็นว่าเอาตังค์ในบัญชีมีอยู่เก้าบาท

สุดท้ายค่ะลูกค้าส่งพิซซ่าคืน
บริษัทต้นสังกัดรับเคลมไม่ได้หักตังรายเดอร์นะ
แต่เอาคลิปมาโพสต์อยากให้เพื่อนร่วมอาชีพระวังไว้
เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอลูกค้าคนนี้อยู่แถวสุขุมวิทย์เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยระวังด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่ารายเดอร์ต้องมารับผิดชอบเงินเจ็ดร้อยหกสิบบาทเอง
เขาก็หาเช้ากินค่ำเขาไปส่งรอบนึงเขาได้กี่สิบบาทเองอะพี่เบิร์
เออครับเมื่อกี้ที่ดูผู้หญิงเขาร่ายอยู่เนี่ย
ร่ายตกอเวจีปลอยเป็ดผมก็ลุ้นอยู่ว่า
ฝ่ายรายเดอร์จะตอบไงอ๋อตอบสั้นโอ้ไม่ได้พี่